ช่วงประมาณหกโมงเช้ามีวัยรุ่นสองคนอยากกินปลาท่องโก
ก็เลยขี่รถไปซื้อครับ ปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ค่ะ
ไล่ฟันไล่ยิง หนึ่งคนโดนฟันเข้าที่ปากแผลเวอะและโดนยิงเข้าที่ขา อืม
อีกคนโดนยิงเข้าที่เท้าครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คือสองคนนี้บาดเจ็บนะแต่คนที่นอนนิ่งตรงนี้
อาการสาหัสน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีแผลเวอะที่ปากด้วย

ส่วนอีกคนหนึ่งที่พอนั่งประคองตัวได้โดนยิงเข้าที่เท้า
ชาวบ้านบางคนบอกว่าคือได้ยินเสียงปืนดังรัว
แต่ไม่กล้าลงมาจากบ้านหรอกกลัว
แล้วเกิดตั้งแต่เช้าเลยหกโมงเช้าอะครับ
ชาวบ้านและกู้ภัยครับไปดูที่จุดเกิดเหตุ
อยู่ท้ายซอยรามอินทราห้าแยกสามสิบสี่เขตบางเขนในกรุงเทพครับ
แล้วคนเจ็บทั้งสองคนนี้อายุสิบสี่กับสิบห้านะครับ
เขาบอกว่านั่งรถกันออกมาจะมาซื้อปลาท้องโก
แล้วถูกวัยรุ่นสามคนขี่รถหาเรื่อง
ใช้ปืนไล่ยิงใช้มีดไล่ฟัน
ทั้งที่ไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องมาก่อน
ตำรวจสนบางเขนรับแจ้งเหตุหกโมงเช้าที่ผ่านมาครับ

เจอมีดเล่มนี้ฮะถูกทิ้งไว้ในดงย่า
ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินดำ
ติดป้ายทะเบียนและมีรอยเลือดเปื้อนที่ตัวรถ
และมีคนเจ็บสองคนอย่างที่บอกนะฮะหนึ่งในสองนี่อาการสาหัส
นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้กันเมื่อกี้เจอมีด
ตกอยู่ในป่าหนึ่งเล่มแล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่สามปลอก
ตำรวจก็เก็บรวบรวมเอาไว้ตรวจสอบ
พร้อมทั้งเชิญเพื่อนของคนเจ็บไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เหล่านี้คือหลักฐานที่เจอเพิ่มเติมนะฮะ
คุณกั้งพัชรวรินนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
และได้หลักฐานสำคัญเป็นวงจรปิด
ช่วงเกิดเหตุฮะ ลองดูวงจรปิดตอนเกือบหกโมงเช้าครับ

สีเขียวคือคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งใจจะไปซื้อปลาท่องโก
แต่เหมือนกับว่ากำลังขี่หนีใครบางคนหรือเปล่า
เมื่อกี้นี้จะเห็นมีมอเตอร์ไซค์ตีคู่กันมา

มีมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุสีแดงจิ้มไว้
แล้วก็ขี่ตรงไปทางขวา
แต่รถของคนเจ็บมุ่งหน้ามาทางนี้แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
เกิดอะไรขึ้นดูกันต่อครับมอเตอร์ไซค์คนเจ็บคล้ายกับหนี
หนีเข้าไปในซอยรามอินทราห้าแยกสามสิบสี่ซอยนี้เป็นซอยตันเป็นทาง
ตันแล้วมีมอเตอร์ไซค์กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามไปติดติดฮะหาย
เข้าไปในซอยประมาณสักหนึ่งนาทีครับ ก่อนจะขี่รถออกมา นี่จังหวะ
ของคนเจ็บเข้าไป ตีห้าห้าสิบหกนาที และหลังจากนั้นก็ขี่รถออกมา
จากซอยครับ ขี่รถออกมาจากซอยแล้ววงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ทั้งหมด คนนั่งด้านหลังเนี่ยจะ
เห็นว่าสวมเสื้อสีแดงแล้วเหมือนจะซ้อนสามด้วยลองดูภาพพร้อมกันนะฮะ เห็นไหมฮะ
แดงนะ ซ้อนสามหรือเปล่าเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมอะภาพไป
ต่อได้ครับ นี่คือวงจรปิดช่วงเกือบหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็เริ่มตื่นกันมาแล้วนะครับบางคนเขาก็ออกมาจับ
จ่ายซื้อของเตรียมใส่บงใส่บาทพระแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์
อุกอาจขึ้น เหล่านี้เป็นหลักฐานเด็ดหลักฐานสำคัญครับซึ่ง
ตำรวจก็น่าจะมีอยู่ในมือแล้วนะฮะแล้วคงจะตามหาตัว
คนก่อเหตุได้ไม่ยาก เราไปดูจุดเกิดเหตุพบกองเลือดและ
หยดเลือดหลายจุดครับ ตรงนั้นเนี่ยถ้าตรงข้ามเป็นบ้านร้าง
แล้วก็เป็นป่าทึบ บ้านอีก สองถึงสาม หลังเป็นบ้านที่มีรั้วสูงและ
ปิดเงียบมิดชิดครับช่วงเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืน
แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเพราะว่าช่วงประมาณยังไม่หกโมงเช้าเลยอะ
หนึ่งในชาวบ้านที่เขาวิ่งไปดูเหตุการณ์และถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่า
ตอนได้ยินเสียงปืนตอนแรกเนี่ยไม่กล้าออกมาจากบ้าน
มองลงมาจากหน้าต่างชั้นสองของบ้านก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ไล่กันมา
แล้วได้ยินเสียงปืนพอสิ้นเสียงปืนลงมาดูครับ
เห็นชาวบ้านไปยืนมุงกันแล้วเธอตัดสินใจออกไปดูแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
มีวัยรุ่นสองคนนอนจมกองเลือด
ในสองอาการสาหัสอย่างที่บอก
คือปากเวอะโดนฟันเข้าที่ปากแผลที่ขาอีกต่างหาก
แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือครับ
คือเราอยู่ด้านบนใช่ไหมคะเราก็ได้ยินเสียงปืนยิงกันปังปังปังปังปังปังน่าจะ
ประมาณสักเจ็ดถึงแปดนัดประมาณนะโดยประมาณนะ
คือมันยิงรัวปั้งไงแล้วเสร็จแล้วอะเราก็ยืนดูตรงหน้าต่างบ้านเรา
แล้วเราก็เห็นรถเก๋งมาจอดตรงแยก

เราไม่ได้คิดว่ามอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์กวดกัน

เราลงมาแล้วลงไปที่เกิดเหตุ
เดินเดินเดินไปที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปไป

คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ของฝั่งคนเจ็บทั้งสองคน
เพราะว่าคนเจ็บอายุสิบสี่กับสิบห้าเองครับ
รุ่นพี่คนนี้บอกว่าเมื่อตอนช่วงเช้าเลยเนี่ย
น้องสองคนเขาขี่รถไปซื้อปลาท่องโก
แล้วถูกฝั่งคนก่อเหตุไล่ยิง
ส่วนตัวเองพอรู้ว่ารุ่นน้องถูกยิงก็ตามไปดูที่เกิดเหตุ
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาก่อน
รู้แค่ว่ารถที่เขาขี่มาเนี่ยเป็นรถสีดำไม่ติดป้ายทะเบียนครับ

ยังไง เป็น เอ็น แม็กซ์ สีดำถอดป้ายทะเบียน กี่คน อัดสามใส่หมวกกันน็อกหมดเลย คนไหนเป็นคนยิงกลางหรือท้าย อัดสามมา ใช่ครับ ทั้งคนกลางคนท้ายครับสองกระบอก ทางคดีครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสนบางเขนเชิญตัวรุ่นพี่ของคนเจ็บไปให้ปากคำนะครับ
ชุดสืบลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
เร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บทั้งสองคนตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับอาการปลอดภัยแล้วครับ